ณีย์ไทยจำกัดนะครับ นายรนันท์สุภัทรพันธ์ครับ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดก็เปิดเผยนะครับว่า
มหากรรมศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาต้าเนี่ย
เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วก็ทำให้บรรยากาศการเชียร์คึกคักครับ
คนก็แห่หาซื้อปรายศนียบัตรเพื่อทายผลทีมแชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้
ก็ร่วมลุ้นรับรางวัลนะครับมูลค่ารวมกว่าสิบห้าล้านบาท
หลังจากที่ไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยจับมือ สิบสอง พันธมิตรองค์กรธุรกิจยักษ์ใหญ่ชั้นนำครับ
คืนความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยรวมทั้งการทายผลด้วยโปสการ์ดออนไลน์นะครับ
แอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ อย่างล้นหลามเลยนะครับ
โดยขนาดนี้นะครับเจ้าที่ปรายศนีย์ทั่วประเทศเนี่ยพร้อมใจกัน
งัดกลยุทธ์การขายโค้งสุดท้ายก็ทำให้ยอดขายไปรษณียบัตรนะครับ
แล้วก็โปสการ์ดออนไลน์เนี่ยมียอดทะลุถึงเจ็ดสิบห้าล้านฉบับไปแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวมาลุ้นโชคกันได้นะครับแล้วก็ทายผลส่งเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยคือวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ
ก็คือเกมนัดชิงอันดับสามนะแต่ว่าคุณจะรู้คู่ชิงอยู่แล้วนะครับก็สามารถทายได้เลยนะครับ
ทายไปทั้งสองฉบับเลยนะครับส่งซ้ายส่งขวาได้หมดนะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้แล้วว่าใครจะเข้าไปชิงกับอาร์เจนตินาทั้งหมดคือกีฬา